คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะคะ
ก็มีเหตุเกิดขึ้นกันอีกแล้วนะคะ
คู่กรณีฝ่ายหนึ่งก็คือคนขับรถโดยสารสี่ล้อแดง
อีกฝ่ายหนึ่งคนขับรถส่วนตัวก็คือเป็นรถเก๋ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ลักษณะการเกิดเหตุนะคะก็คือเนี่ยค่ะ รถสี่ล้อแดงเนี่ยคุณผู้ชม
รถเก๋งลูกศรสีแดงเขาเป็นคู่กรณีกัน
คือเนี่ยเขาขับปาดไปปาดมาปาดไปปาดมา
สุดท้ายคนที่ขับรถเก๋งสีขาวแกล้งเบรก
เพื่อให้รถสี่ล้อแดงชนท้าย
รถสี่ล้อแดงเนี่ยเป็นรถโดยสารสาธารณะชุนค่ะ
ขับปาดออกมาแล้วก็เอามีดดาบออกมาโชว์
ลักษณะคือข่มขู่ค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำแล้วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์รถสีล้อแดงแล้วก็รถเก๋งสีขาว

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนด้านนอกคู่เมืองเชียงใหม่
ช่วงผ่านแยกแจงหัวอรินตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเขานำคลิปนี้แล้วค่ะ
เนี่ยนะคุณผู้ชมดูตามไปเลยนะคะ
เขาเอามาโพสต์พร้อมกับข้อความบอกว่า
ระหว่างขับรถมาก็มีรถสี่ล้อแดง
ขับปาดหน้าจึงบีบแตร่เตือนไป

แต่ปรากฏว่าคนขับรถสี่ล้อแดง
กลับเกิดอาการหัวร้อน
ชูออกมาจากนอกตัวรถ
พร้อมกับกวัดแกว่งในลักษณะคือเหมือนข่มขู่
ต่อมาโพสต์ดังกล่าวสุดท้ายก็ถูกลบออกไป
แต่ว่าภาพนี้เราสามารถที่จะเซฟไปได้ก่อน
แล้วก็เอาออกมาเป็นข่าวแบบนี้นะคะ
จากนั้นตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่ได้ตรวจสอบเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
พร้อมกับเรียกตัวคนขับรถสีล้อแดงก็คือนายสน

เพื่อสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ผู้ชายที่ชื่อว่านายสนแล้วก็เป็นคนขับรถสีล้อแดงเนี่ย
เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าขณะที่ตัวเองเนี่ยขับรถมาถึงแจงหัวรินก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
เข้าสู่ถนนมณีนพรัชจู่ก็มีรถเก่งคู่กรณีขับมาจากถนนบุญเรืองฤทธิ์
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนมณีนพรัตน์ตามหลังมาแล้วขับปาดหน้า
คือปาดหน้าถึงสามครั้งก่อนที่จะเหยียบเบรกหวังให้ตัวเองเนี่ย
คือขับตามมาเนี่ยนะคะชนท้ายตัวเองก็เลยโมโหสุดท้ายตัดสินใจ
หยิบมีดดาบออกมาข่มขู่ค่ะ
ผมออกผมมาทางนี้ผมก็อยู่เลนกลาง
แล้วเขาปาดออกมานี่เลยค่อมมานี่แล้วก็มาปาดหน้าผม

ปาดสามรอบแล้วเราทำไมถึงต้องเอามีดมาทำไมเขาไม่บีบแต่ให้เขาจอดนะคะ ก็เบรก
ผมจะชนท้ายน่ะเบรกให้ผมชนท้ายอะ

แล้วเป็นคุณคุณจดมีอารมณ์ไหมนั่นน่ะ

ไม่ใช่ผู้หญิงหรอกผู้หญิงเขาไม่ทำนิสัยอย่างนั้นเชื่อผมนี่
คนที่แจ้งนี่มันแจ้งเอาผู้หญิงแจ้ง

แต่ผู้หญิงเขาไม่ทำนิสัยอย่างนี้แน่นอนเลย

ที่ลุงโมโหคือปาดหน้าไม่เท่าไหร่แต่คือเบรกให้ชนท้าย เบรกให้ชนท้ายครับสามครั้งน่ะ แกล้งครับแกล้งชัดๆเลย มันแกล้งเราเลยใช่ไหมครับ เออคุณสนก็พยายามตั้งคำถาม
ลับนะคะว่าเป็นคุณเนี่ยถามนักข่าวว่าคุณจะโม
โหไหมขับอยู่ดีแล้วก็พยายามที่จะเบรกให้ชนท้าย
แบบนี้เนี่ย สามครั้งด้วยกันเนี่ยนะคะ ตั้งสามครั้ง
เอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นคดีความแล้วนะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าคดีนี้เนี่ย
พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากับคนขับรถโดยสารสี่ล้อแดง
ก็คือนายสนสองข้อหาด้วยกันคือ
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นนะคะ
ทีนี้หน่วยงานต้นสังกัดของรถสี่ล้อแดงคันนี้
ก็บอกว่าหลังจากที่ได้ทราบข่าวเนี่ย
ก็ได้ไปว่ากล่าวตักเตือนนายสนไปแล้วว่าเป็นรถสาธารณะไม่ควรที่จะทำตัวแบบนี้
ซึ่งนายสนเองเนี่ยนะคะจากข้อมูลของนายบุญเนียมบุญธาประธานสากลนครล้านนาเดินรถจำกัดเนี่ย

บอกว่าลักษณะโดยส่วนตัวของนายสนเนี่ยก็เป็นคนโผงผางแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีปัญหาลักษณะแบบนี้มา